เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีเหตุสลดเกิดขึ้นครับเมื่อเด็กนักเรียนชายสองคนขี่จักรยานยนต์เฉียวชนรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยจักรยานยนต์หักหลบนะครับ
ทำให้เสียหลักพุ่งชนบารีเออร์แล้วก็เสาสะพานลอยจนเสียชีวิตคา
ที่ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถพ่วง สิบแปด ล้อกำลังจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าซอย
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเลนซ้ายสุดต้องหักหลบ
แล้วเสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์และเสาสะพานลอยคนเดินข้าม
คนขับขี่และคนซ้อนแน่นิ่งไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปากซอยอนามัยหนองรีถนนเศรษฐกิจ
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพเมืองชนบุรีพร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัยไตรคุณธรรม
เข้าตรวจสอบพบศพเด็กชายอายุสิบสี่ปีสองคน
คนขับขี่และคนซ้อนเสียชีวิตในสภาพคอขาและแขนหัก
ศีรษะมีบาดแผลชะกันห่างออกไปประมาณ สี่สิบ เมตร
พบรถจักรยานยนต์สีชมพูของผู้ตายล้มอยู่
ส่วนรถพ่วง สิบแปด ล้อที่บรรทุกท่อระบายน้ำจอดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ตำรวจสอบสวนนายสมดีธาตุเสียวอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้เปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้าซอย
แต่มองกระจกข้างเห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วจึงหยุดรถ
ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะพุ่งชนแท่งเบรีเออร์ แล้วร่างของทั้งสองคนกระเด็นไปฟาดกับเสาสะพานลอยเสียชีวิต
ส่วนที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกู้ภัยเขาช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบขวบ
ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะปูดบวมนอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนโขดหิน
ระหว่างชั้น สาม กับชั้น สอง ของน้ำตกชันตาเถน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ตำบลบางพระ
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะใช้เปลหามลงมาด้านล่าง
ซึ่งมีระยะทางกว่า สี่ร้อย เมตรด้วยความทุลักทุเล
จากการสอบถามพระมหาสมชายฐานธรรมโมอายุ ห้าสิบสาม ปีทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุพาลูกศิษย์วัดสี่คนมาเที่ยวน้ำตกชันตาเถน
แต่ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นน้ำอยู่บนชั้นสองของน้ำตก
เด็กชายวัยสิบขวบได้ปีนขึ้นไปบนชั้นสาม
แล้วพลัดตกลงมากระแทกกับโขดหินได้รับบาดเจ็บดังกล่าว มันสไลด์ลงมา ใช่ อ๋อคือขึ้นไปเล่นน้ำกันหรือว่าไงครับ ครับมากันกี่คนนะครับ สี่คนแล้ว สี่ รวมไอเด็กกับสี่เรา ละหนึ่ง ครับ คือจู่ๆจังหวะที่เขากำลังเล่น
กู้ภัยส่งผู้บาดเจ็บรักษาที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา
ซึ่งแพทย์อยู่ระหว่างตรวจร่างกายอย่างละเอียด
อีกรายกู้ภัยเร่งช่วยเหลือนายปฏิพัฒน์ภูมิลาอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนขับรถโฟล์คลิฟต์โกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าข้าม
เลือดอาบตามใบหน้าไม่สามารถขยับตัวได้
ท่ามกลางกองสินค้าที่ล้มระเนระนาด
กู้ภัยต้องปีนข้ามไปช่วยเหลือและนำตัวออกมาด้านนอกด้วยความทุลักทุเล
เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกง
เพื่อนร่วมงานเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายปฏิพัฒน์

ยกสินค้าขึ้นไปวางบนชั้นที่สี่
ก่อนที่กองสินค้าจะเอียงเข้าหารถโฟล์คลิฟต์
นายปฏิพัฒน์จึงรีบลงจากรถแต่ไม่ทัน
ถูกกองสินค้าล้มทับได้รับบาดเจ็บ
ร่วมงานเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายปฏิพัฒน์ผู้บาดเจ็บกำลังขับรถโฟล์คลิฟต์ยกสินค้าขึ้นไปวางชั้นที่สี่
ก่อนที่กองสินค้าจะเอียงเข้าหารถโฟล์คลิฟต์
นายปฏิพัฒน์จึงรีบลงจากรถแต่ไม่ทัน
ถูกกองสินค้าล้มทับได้รับบาดเจ็บดังกล่าว